ลดเวลา เรียน เพิ่ม เวลา รู้ ลดเวลา เรียน เพิ่มเวลารู้

พลาดได้ยังไงที่ชายใหญ่จะไม่มา

เพราะชาวนาที่จังหวัดพระนครสิทธิยา
ตะลึงฮะเห็นอะไรผุบโผล่อยู่ในน้ำนะครับ
ตอนแรกนึกว่าเป็นชายกลางคือตัวเงินตัวทอง

สุดท้ายชายใหญ่แหวกว่ายน้ำโผล่ออกมา

ดูกันนะฮะนี่แหละครับ
วิธีการจับชายเล็กชายกลางชายใหญ่

ชายเล็กก็ใช้เขียมขุดแล้วก็เอาบ่วงคล้องมือจับได้
ชายกลางผลักตกต้นไม้ชายใหญ่ลงน้ำนะฮะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยร่วมใจยุธยาใช้แหจับจระเข้ในคลองมะขามเทศกลางทุ่งนาหมู่
สองตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับหนึ่งชั่วโมงกว่าจะจับได้
จราเข้ตัวนี้ขนาดหนึ่งเมตรครึ่งอายุประมาณหนึ่งปีนะครับ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดมารับตัวไป
ด้านของคุณพี่ธนพรเพชรล้ำซึ่งเป็นชาวนาเนี่ย
เล่าว่าช่วงเช้าออกไปทำนาตามปกติมองลงไปในคลอง
เห็นหัวของสัตว์ลอยอยู่ในคลอง ทีแรกเข้าใจเป็นตัวเงินตัวทอง
นำไก่ไปล่อครับ

ก็เลยบอกหัวหน้าออสให้บอกนายกอบต.
มาดูเขาบอกเขาเห็นโผล่ก็เลยว่าเออจระเข้จริงๆก็เลยโทรเอา ครับแล้วปกติปกติพี่เนี่ยมา
ทำอะไรแถวนี้ ทำนาอยู่ อืม แล้วปกติเคยมีพวกจระเข้ในนี้ไหม? ทำนา ค่ะ
โอ้โหตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นเขาก็อยู่เนอะ

แต่ว่าอยากจะรู้ว่ามาจากไหนเพราะว่านี่พื้นที่ทำนาไงนะครับ
ด้านของนายกอบตบ้านป้อมนะฮะนายกอภิชาติสุขสมบูรณ์
จราเข้ตัวที่จับมาได้คาดว่าน่าจะเป็นลูกจราเข้ที่หลุดมาตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่
เขาก็เวียนไหว้อยู่แถวนี้แหละนะฮะถึงปีห้าเก้าเนี่ยนะฮะ
จะเป็นตัวที่ชาวนาเห็นหรือไม่เนื่องจากตอนแรกที่ได้รับแจ้งจราเข้น่าจะตัวใหญ่กว่านี้
ผู้ที่จะใช้น้ำหรือไปหาปลาในคลองเนี่ยให้ตรวจสอบรอบๆก่อนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อความปลอดภัยนะฮะดีนะคุณพี่เห็นสังเกตเห็นก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวลงน้ำลงท่าไปถูกกัดอีกนะครับ
เพราะว่าปกติคุณพี่บอกว่ามาที่นี่เป็นประจำแล้วก็ลงน้ำด้วย
ยังไงก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ